มันไม่มีไงวันนี้อดีตอายการสุดหลายคนโทรมาบอก
ถ้ามาออกรายการฝากขอบคุณด้วยนะ
ว่าให้เรารู้ว่ามันมีพยานหลักฐานที่เราไม่เคยเห็น
คือเรื่องนี้มันเดินขึ้นมาได้ก็โทษจอมขวัญนั่นแหละ
เรียกว่าโทษหรือชมคะอาจารย์ ชมชม
แต่ทีนี้ประเด็นคือเดี๋ยวลองถามแย้งให้
ที่ฉันต้องถามแย้งของคนที่จะเสียเสียประโยชน์จากเรื่องนี้
ก็คือว่าอาจารย์สะทนอยู่ในชุดที่ทำตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง

คือเป็นที่เปิดเผยเป็นที่รู้กันว่าอาจารย์สะทนอยู่ในชุดนั้น
ไม่มีใครรู้ อายการไม่รู้
ที่รู้นี่เพราะจอมขวัญทำให้รู้ไง
แต่ว่า ในในนั้นในการสอบสวนเนี่ย
มันมีกระดาษมาเพียงแผ่นเดียว
ว่าธนสิทธิ์เขาคำนวณมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดผิดพลาดไม่เกินสิบ
มีใบนี้ใบเดียวไม่มีหลักเกณฑ์การคำนวณ
ไม่มีวิธีการคำนวณที่อาจารย์สะทนเขียน
มันคือพยานต้องเข้าใจนะ
คำว่าพยานหลักฐานใหม่ไม่ใช่เกิดใหม่
พยานหลักฐานนี้มันมีอยู่แล้วแต่มันไม่แสดง
แล้วเราพบว่าคือคือเข้าใจกันผิดไง

คดีถึงที่สุดแล้วถึงที่สุดที่ไหนยัง
ยังหลายช่องไม่ใช่ช่องนี้แล้วกัน
หลายช่องบอกคดีถึงที่สุดทำอะไรไม่ได้
อ่านกฎหมายให้ออกอ่านกฎหมายให้เป็น
ก็ตำรวจแถลงไม่ต้องไปโทษนักข่าวสิคะ

ผมต้องบอกอ่านกฎหมายให้เป็นดูกฎหมายให้ออก
อย่าอ่านแต่กฎหมายออกแล้วดูกฎหมายไม่เป็น

ก็บอกว่างดการสอบสวนกับบุคคลนี้อีก
แต่ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ก็สอบสวนต่อไป

รื้อฟื้นใช้เฉพาะสารตัดสินถึงที่สุดแล้ว

ก็ยังมีการหยิบยกขึ้นมาได้

ของอายการเนี่ยถ้าสั่งไม่ฟ้องแล้ว
มันมีพยานหลักฐานใหม่ก็ลื้อขึ้นมา
อันที่หนึ่งอันที่ไม่ให้ลื้อหยิบขึ้นมา
อันที่สองถ้าคดีขาดอายุความสิ้นสุดหมด
อายุความจบอันนั้นคือคดีถึงที่สุด

สองอย่างสารพิพากษาถึงที่สุด

อ่าทีนี้ซึ่งเรื่องนี้คดีนี้ไม่เข้าสองอันนี้เลย

เพียงแต่งดสอบสวนไว้ชั่วคราว
ชั้นชั้นที่สองก็คืออันนี้ข้อแรกไปแล้วนะคะ
ชั้นที่สองก็คือว่าต่อให้ รองอธิบดี
ขออภัยค่ะรองอัยการเซ็นไปตำรวจเซ็นรับ

แต่ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ที่จะเอาผิด
หยิบคดีขึ้นมาใหม่สอบสวนใหม่
อ่าคืออันนี้ฉันลองแย้งอย่างที่ที่ฉันแย้งเมื่อสักครู่นี้
คืออาจารย์สะทนอยู่ในชุดนี้
มีเอกสารเห็นเลยว่า เข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะ
แต่ความหมายของอาจารย์ปรเมฆและอายการก็กำลังจะบอกว่า
แต่อาจารย์สะทนไม่ได้ถูกแสดงอยู่ในสำนวน

ไม่ใช่หมายว่าต้องเกิดปีหกสามเท่านั้น

เพราะฉะนั้นเรื่องของการคำนวณของอาจารย์สะทน ช่วยเรื่องนี้ได้แน่
เป็นพยานหลักฐานใหม่สำหรับคดีนี้
ใหม่คือไม่เคยปรากฏไม่เคยเอาเข้ามาให้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เห็น
ค่ะทีนี้ในส่วนของการสัมภาษณ์นะคะ
เหนือจากอาจารย์สะทนแล้วก็จะมีสารวัตรชวลิตนะคะ

แล้วก็มีท่านรองผู้ว่าอีกคนนึงใช่ไหม
แล้วก็ยังมีอาจารย์ลอยจากแคนาดา
คือจริงแล้วมีหลายคนที่ออก มาพิสูจน์เรื่องนี้เนี่ยนะคะ อ๋อ ครับ
คำถามคือว่าต้องใช้เยอะไหม
เพราะทางนู้นในส่วนของการสู้คดีก็ใช้จำนวนมากเหมือนกัน
ที่จะบอกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกิน

วันนี้เรานั่งนึกกันนะคณะทำงาน
เราอยากให้อาจารย์สะทนเนี่ยคำนวณรถทุกคันที่เห็นหน้าจอช่วงเกิดเหตุ
เพราะอะไรเพราะนี่คือการยืนยันมาตรฐานความถูกต้อง
แต่เรามาคิดออกวันนี้ไงใช่ไหม

ก็ควรจะคำนวณทุกคัน

เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์สะทนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาจะฟาดฟันเราไม่เอา
เราถึงบอกกันว่าเออกระบะมันวิ่งเท่าไหร่จันทน
พูดนี่อย่างพูดที่คำนวณ ให้ผมดูหน่อย อ่าอ่า ค่ะ
ถ้าคำนวณมาแล้วตรงกับที่จรุชาติรับกันเนี่ย

แล้วถ้าท่านบอกว่ามันคำนวณคูณแล้วจะระยะคือผมชอบตรงที่อาจารย์สนบอกว่าระยะเมตรเท่า
ท่านี้เป็นวินาทีท่านี้แปลงวินาทีเป็นกิโลนี่คือสิ่งที่เราไม่เคยเห็น
แต่ในการสู้คดีมันจะต้องเอาแบบเอาโจทย์คณิตศาสตร์อะไรคำนวณฟิสิกสคณิตศาสตร์อะไรเข้าไปด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่เป็นการอธิบาย อธิบายว่า ผู้เชี่ยวชาญไม่มั่วนะ อ๋อ

ก็ถ้าจังหวัดไม่เอาขึ้นมาจะรู้ไหม ว่าเขาคิดยังไง
ทีนี้อาจารย์ค่ะ ในส่วนในส่วนนี้เองเนี่ยจะเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่จะทำให้คดีนี้ยังไปต่อได้นะคะ
ต้องเรียกหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมมาไหม
เพื่อที่จะดูว่าตกลงโคเคนโคเคนเสพเข้าไป
มาจากไหนต้องรออีกไหมคะ คือจริงๆเนี่ยนะ สำหรับข้อหาโคเคนเนี่ยนะถ้าข้อเท็จจริงปรากฏอย่างนี้และ
ยังไม่เคยตั้งข้อหานี้วันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้
สวนต่อไปโดยไม่ต้องรออายการแจ้งก็ได้
เพราะคดีนี้ไม่เคยมีการดำเนินคดีมาก่อน

แล้วมันจะย้อนกลับไปตั้งถึงปีห้าห้าแล้วเพิ่งตั้งได้เหรอ
มันก็ได้แล้วว่าผลการตรวจเลือดมีอยู่แล้ว
เหลือแต่คำอธิบายว่าไอ้ผลการตรวจเลือดอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไร
แสดงว่ามันมีจากการเสพ
หรือมันเกิดจากการใช้ยานู่นยานี่ลดความเจ็บปวด ของใครถูก ใช่ไหมครับ
ถ้าแพทยศภาเขาบอกวิชาการหรืออาจารย์หมอทั้งหลายเนี่ยยืนยันอย่างนี้
และแย้งกับความเห็นของผู้นั้นของผู้ที่เคยให้ความเห็นเดิม
อาจจะตรวจสองครั้งแย้งมาชัดเจนเนี่ยมันก็ขึ้นได้
ดิฉันมีเอกสารอยู่สองสามสองสามฉบับนะคะคุณผู้ชมที่มีการพูดถึงโคเคน
ซึ่งเป็นเอกสารที่ใช้ในราชการทีนี้ในส่วนของคำที่ขึ้นมาในข่าวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร่างกายได้รับสารสังเคราะห์ของสารดังกล่าว
คืออันนี้เป็นคำเทคนิคหมดเลยนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของอาจจะทำให้เกิดผลลวง
คือลักษณะอย่างนี้ในเอกสารที่ใช้ในคดีเนี่ยสุดท้ายแล้วจำเป็นต้องต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
หรือคนที่เกี่ยวข้องมาใหม่เพื่อที่เพื่อที่จะตั้งข้อหาเรื่องเสพโคเคนถูกไหมคะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาสองอย่างเลยทั้งอันนี้โคเคนแล้วสองคือเรื่องความเร็วรถ
ที่จะไปพิสูจน์ว่าเข้าประมาทไหมเนี่ยนะคะสองเรื่องนี้ใครทำใครเริ่มคะ
อายการดึงมาเอง เรื่องเรื่องเรื่องก่อนนะเอาเรื่องโคเคนก่อนนะโคเคนเนี่ยไม่เคยตั้งคดีนี้มาก่อนเลย ค่ะ
วันนี้ผมถึงบอกวินาทีนี้ถ้าทองหล่อจะตั้งข้อหานี้ขึ้นมาแล้ว
ดำเนินการสอบสวนหาพยานมาอธิบายข้อความที่ได้มีการตรวจผลเลือดที่การตรวจ
ได้ความว่าเสพโคเคนมันก็เป็นคดีได้ไปโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเขายังไม่ทำ อ่า
อายการก็จะแนะนำว่าเราพบอันนี้แนะนำให้ตั้ง
การแนะนำไม่ใช่คำสั่งแต่แนะนำ
พอแนะนำปั๊บถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันจะกลายเป็นละเว้นกันไปอีก
ซึ่งปกติเวลาเราแนะนำพนักงานสอบสวนเขาก็ทำทุกเรื่อง
อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะส่วนเรื่องส่วนเรื่อง ขับรถชนเนี่ยประมาทเนี่ยนะความเร็วเนี่ยนะ
พนักงานสวนเขาไม่สอบสวนแล้ว
เขาถึงบอกคดีเสร็จแล้วที่เขาพูดเนี่ยผมเข้าใจนะไม่ใช่ผมไม่เคยตำรวจ
แต่เขาบอกคดีเสร็จแล้วถึงที่สุดแล้วเขาไม่มีอำนาจสอบสวน
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราดูแล้วเนี่ยพยานหลักฐานนี้เป็นพยานหลักฐาน
ที่ไม่เคยปรากฏในสำนวนไม่มีนะครับ
แล้วถ้ามันสอบสวนว่าได้ความว่าเป็นความเร็วจริงแล้วมันหยุดไม่ทันเนี่ย
มันหยุดไม่ทันเพราะความเร็วมันสูงเกินเหตุเนี่ยเข้าใจไหม
สูงเกินเนี่ยถึงแม้จะมีรถตัดหน้าแต่ถ้าวิ่งช้าช้าเนี่ย
วิ่งช้าช้ามันหยุดทันค่ะแต่ถ้าเร็วสูงมากเลย
มันหยุดไม่ทันเราจะไปเดินมาอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นเราต้องแจ้งวันนี้คณะทำงานได้ปรึกษากันแล้ว
อันนี้ถ้าเสนออายการสูงสุดให้อายการเจ้าของเรื่อง
หรือผู้จะรับผิดชอบในการดำเนินคดีแจ้งพนักงานสวนว่า
ให้ตรวจสอบอาจารย์สะทนไม่ใช่ตรวจสอบให้เชิญอาจารย์สะทนมาสักถาม
แล้วเอาคำอธิบายทั้งหมดแล้วให้พยาน
ผมไม่ได้หมายถึงอาจารย์สะทนคนเดียวนะ
ท่านรองผู้ว่าที่อธิบายหรือคนที่ที่คุณจอมขวัญพูด
มี ใครบ้าง ถ้าสอบได้สอบค่ะ มีหลายคนอยู่ ค่ะ
และถ้าหลักวิชาการมาจากเล่มตำราเล่มเดียวกันหรือต่างตำรา
แต่คำนวณแล้วได้ความแบบเดียวกันแล้วก็บอกว่าลองไปคำนวณดูซิ
มอเตอร์ไซค์ของดาบนั้นเป็นยังไงรถกระบะคันนั้นเป็นสักเท่าไหร่
คือนี่ถ้าบางความรอบคอบมันต้องอยู่ตรงนี้เพื่อเพื่อ
เพื่อจะยืนยันว่าถูกหรือผิด เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโคเคนหรือว่าการใช้ความเร็วในสำนวนนี้
ก็ตามเนี่ยคือเป็นจริงแล้วคือเป็นหน้าที่ทองหล่อนั่นแหละ
สอนอทองหล่อ เฉพาะเฉพาะอันนี้ก่อนเฉพาะยาเสพติด
หน้าที่ทองหล่อเขาก่อน หลักนะแต่ว่าในหน้าที่ของอัยการเนี่ย อะ
หน้าที่การคือแนะนำเรื่องคดียาเสพติดสองสอบพยานใหม่
เราถือว่าเป็นพยานใหม่ก็เป็นอายการต้องแจ้งเขาอ่า
แล้วก็ข่าวล่าสุดเลยล่าสุดจริงเลยนะ
พอแถลงข่าวเสร็จรายงานท่านอายการสุดท่านอายการสุดบอก
ตั้งคณะทำงานขึ้นไม่ใช่คณะอายการที่จะพิจารณาคดีนี้
ไม่ต้องแล้วใครจะร้องยังไงเอาชุดนี้ไปทำชุดเดียวเลย
ชุดนี้มีอำนาจในการพิจารณาและสั่ง
แล้วให้ชุดนี้ดำเนินการทั้งหมดแจ้งพนักงานสอบสวน
เนี้ยไหนคะเนี้ยไหนเนี้ยเนี้ยคือวันนี้ที่ชุดเนี้ยเจ็ดท่าน
เจ็ดเจ็ดท่านนี้ตรวจสอบ เจ็ดท่านเดิมยังยังต้องทำอันนี้อยู่ไหม
ยังไม่แน่ว่าท่านจะให้คนเจ็ดคนนี้ทำหรือจะคนบางส่วน
หรืออาจจะเอาคนใหม่มาเติมยังไม่รู้ ยังยังไม่รู้รายละเอียด
เดี๋ยวตั้งแน่ แต่ตั้งแน่นอนเมื่อคุยแล้วตั้งแน่นอน
แล้วคณะนี้จะเป็นคนสั่งสำนวนพิจารณาสำนวนทั้งหมด จะร้องขอความเป็นธรรมยังไง
ต่อจากนี้ไปอยู่คณะนี้หมด อาจารย์อันนี้คือเรื่องของความเร็ว ครับ
ที่จะใช้ในสำนวนหลักนะคะ อ่าคณะกรรมการจะเป็นรูปโฉมแบบไหนเดี๋ยวรอ ครับ
ไม่พรุ่งนี้ก็วันพฤหัสออกแน่นอน สองเรื่องของยาเสพติดคือโคเคนเนี่ยนะคะ
ก็เป็นสอนอทองหล่อที่ตั้งเรื่องขึ้นมาได้แต่ถ้ายังอายการแนะนำ

ค่ะทีนี้เรื่องที่สามขออภัยนี่ต้องถามนะคะ
คือในแง่ของตัวบุคคลรองอายการสูงสุดเนี่ยนะคะ
คือไม่ใช่อำนาจแล้วจริงแล้วมันไม่ใช่ประเด็นที่ตั้งขึ้นมาให้คณะกรรมการเจ็ดท่านนี้ในการพิจารณาด้วย
แต่คำถามของดิฉันคือว่าถ้าสมมุตินะคะ
มีการพูดถึงมันมีพยานหลักฐานแบบนี้หรือแม้กระทั่งถ้ามันมีพยานหลักฐานใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะตั้ง อัยการชุดใหม่ขึ้นมา
คำถามคือมันมันสวนกลับมาที่รองอายการที่สั่งไม่ฟ้องไปแล้วนะคะว่า
แล้วที่ผ่านมาท่านต้องรับผิดชอบอะไรหรือไม่
ถ้ามันไม่เป็นข่าวถ้าสื่อมวลชนถ้าประชาชนไม่ได้ตั้งคำถามหรือติดตามคำสั่งนี้ก็คือใช้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของสำนักงานอายการต้องตรวจสอบการใช้ดุลพินิษไหม

แต่ต้องตรวจสอบการใช้ดุลพินิษฐ์ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นอาจจะมีนะฮะนี่ผมไม่รู้
แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นอำนาจหน้าที่ของอายการสูงสุดที่จะพิจารณา
หรืออาจจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการอายการที่จะพิจารณา
ก็วันก่อนก็คุยท่านอัตภพลแล้วใช่ไหม

งั้นเรียนถามเผื่ออนาคตนะคะสมมุติว่า
สมมุติว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบการใช้ดุลพินิษฐ์ของรองอัยการเนตร
ผู้สั่งไม่ฟ้องคดีนี้นะคะ
แล้วควบคู่กันไปกับคดีนี้ที่มีพยานหลักฐานใหม่
แล้วถ้าผลออกมาไม่ได้เป็นเหมือนที่รองอายการเนธใช้คำสั่งไปแล้ว

ใช่เช่นอายการชุดที่ตั้งมาพอรวบรวมพยานหลักฐานใหม่สั่งฟ้อง

ก็ท่านนี้ก็สั่งตามหลักฐานเก่าที่มีอยู่
ส่วนคนใหม่ก็ยึดตามพยานหลักฐานใหม่

เรียนถามเอาของเก่าล้วนเลยค่ะหลังจากนี้นะคะ
เพราะอันนี้คือของใหม่เดี๋ยวเตรียมเดินหน้ากันต่อ

คุณผู้ชมคะห้าข้อหาที่มีการพูดถึงในคดีนี้นะคะ
แต่ข้อหาหนึ่งที่คนค้างคาใจมาก

เร็วที่สุดก็คือเมาแล้วขับ
คนถามบอกว่าอุ๊ยแอลกอฮอลเกินนั่งขนาดนั้น
ทำไมถึงไม่ได้สั่งฟ้องข้อหานี้นะต้องย้อนกลับไปเมื่อแปด แปดปีที่แล้ว
ที่จริงไอ้ข้อหานี้ที่ปรเมศโพสต์ว่าไม่อยากพูดพูดไม่ออกนี่แหละ
ไม่ได้ต้องพูดแล้วค่ะอาจารย์ ขอเถอะ
จริงไม่อยากจะพูดเลย เอาให้กระจ่างไปเลยยังไง
คือจริงเนี่ยนะผมผมไม่ได้โทษกันนะแต่อ่านกฎหมายให้เป็นดูกฎหมายให้ออก
ถ้าผู้ต้องหาหลบหนีเข้าไปนะหลบหนีเข้าไปคนที่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
คือร้อยตำรวจตรีขึ้นไปร้อยตำรวจตรีขึ้นไปนะครับ
มีอำนาจที่จะเข้าไปเอาตัวผู้ต้องหามาได้แปลว่าอะไร
แปลว่าเข้าไปโดยไม่จำเป็นต้องมีหมายตัวเขานั่นแหละคือหมาย

ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราห้าสิบ
ถ้านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปเองเรียกผู้ต้องหาออกมาก็ได้
หรือจะไปมาตราเก้าสิบสองถ้ามีเหตุอันสมควรพยานหลักฐานจะสูญหาย
เข้าไปจะไม่ไม่จำเป็นต้องมีหมายค้น
ถ้าวันนั้นไม่ต้องไปเอี๊ยดอาร์ตเอี๊ยดอาร์ตจะจับจะเจิบกันนะ
ค้นเลยเอาตัวมาเลยนะเมาแล้วขับต้องเจอ
แต่อันนี้พอไปตรวจตอนเย็นสี่โมงห้าโมงออกมาห้าสิบกว่า
คำนวณมาถึงตอนตอนเกิดเหตุมันห้าร้อยแปดสิบสองถ้าจำไม่ผิดนะ

กว่าสามร้อยห้าสิบสองค่ะอ่าสามร้อยห้า
ไม่ต่างกับน้องลาลาเบลแล้วครับมันเดินไม่ได้

ถ้าเย็นขนาดนั้นมันหนักมากมันหมายความว่า พยานชุดนี้เห็นได้ว่าขับรถไม่ได้
แต่ถ้าเอาไปตรวจตอนเช้าเนี่ยไม่รู้นะนี่ส่วนตัวนะ

เราอยากให้ทำเร็วอยากให้ทำเร็ว
ฝากถึงพนักงานสอบสวนฝากถึงตำรวจตั้งแต่ชั้นศัลยบัตรขึ้นไป
ถ้ามีกรณีเข้าไปเลยไม่ต้องรออำนาจตามกฎหมายมี
ดิฉันสรุปถูกไหมคะอาจารย์เอาภาษาที่ดิฉันเข้าใจดิฉันไม่ได้เรียนกฎหมายนะคะ
คือ คือข้อหาเมาแล้วขับเนี่ยดำเนินคดีไม่ได้นะคะ

เพราะว่าตอนที่ตรวจคือตรวจประมาณสี่โมงครึ่ง
แต่เหตุมันเกิดประมาณตีห้าครึ่ง ประมาณ ตี ห้าครึ่ง สิบเอ็ดชั่วโมง ผ่านไป
เพราะฉะนั้นไอ้ตรวจตอนนี้ที่บอกว่าเกินเกินมากมากเกินมากมากเนี่ย
พอมันทดกลับไปค่ะมันทดกลับไปว่าอ๋อตอนเกิดเหตุมันประมาณเท่านี้
มันเท่ากับว่าไอ้เห็นว่าที่ตรวจมีแอลกอฮอลตอนนี้
ถ้ากลับไปถึงตอนตีห้าเกือบเกือบจะครึ่งเนี่ย
มันหนักมากจนคนเนี่ยไม่สามารถจะขับรถได้หรอ

มันเลยมีคำอันนี้พูดกันในข่าว

ซึ่งก็เป็นไปตามคำให้การนะคะที่บอกว่า
ก็พอเครียดเครียดก็ดื่มนะคะ
แล้วก็ค่อยออกมามอบตัวแล้วก็ค่อยไปตรวจ

มันไม่สามารถที่จะโยงไปได้ว่าเขาเมาแล้วขับตอนตีห้า

เก่งนะคนคิดสู้เรื่องนี้

ตำรวจก็ตรวจหมดเจอเจอตรวจหมด
จะมีเรื่องมีราวกันที่กำแพงเพชรอะ

ชาวบ้านก็เถียงเข้ามาตรวจผมอะไรยังไง

ตำรวจก็อยากตรวจเหมานั้นเขาทำถูก